มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกของวันนี้เลยนะคะเป็นประเด็นห้างแตกเมื่อวานนี้ค่ะ
ไม่ได้ซุปตาเกาหลีมาเมืองไทยนะคะแต่ว่า
มีกระแสข่าวมาว่างานนี้ฟาดค่าตัวกันไปกว่าสิบล้านบาทเลยทีเดียว

รวมไปถึงทั้งคู่เอ่ยปากผ่านสื่อ
ถึงสถานะความสัมพันธ์เป็นครั้งแรกด้วย
จะเป็นยังไงไปฟังคำตอบกันเลยค่ะ
มีข่าวว่าค่าตัวสิบล้านเลย

สาธุ ไม่ถึงครับ

กับงานนี่มายืนสัมภาษณ์คู่
จะได้บอกไปเลยทีเดียวจะได้ไม่ต้องถามอีก
ก็คือเราเราพูดตลอดว่าเรา

ตั้งแต่แรกเรารู้จักกันมาแบบ

ที่มากขึ้นก็ค่อยว่ากัน
แต่ตอนนี้คืออย่างที่บอกก็
ชัดเจนว่าเราก็คุยกันแค่คนเดียว
พี่เวียก็สม่ำเสมอ

พี่เวียก็อยู่ตรงนี้เสมอค่ะ

คือสำหรับเบลมองว่าทุกวันนี้คือ

พี่เขาก็มีความสุขทุกอย่างสถานะ
มันมีความสุขมันโอเคอยู่แล้วอะค่ะ ดูทุกอย่างเหมือนจะโอเคไปหมดนะคะแต่ว่าก็มีเรื่องที่ต้องฟังหูไว้หูเอาไว้บ้างเพราะว่ามีหมอดูเนี่ยออกมาทำนายดวงของทั้งคู่ค่ะบอกว่าอาจ
ตุทำให้เลิกรากันไปนะคะงานนี้ทั้งพี่เวียแล้วก็น้องเบลล่าตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่าเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งค่ะ คือทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับกับตัวเราเนาะ

ทุกคนก็มากับดวงส่วน
แต่ว่าในหลักเลยที่จะทำให้ชีวิตเราเป็นไปในรูปแบบไหน
ก็คือเราทำดีหรือเปล่าเราทำเต็มที่หรือยัง

เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งเวลาใครทักอะไรมา
เราก็ฟังเราก็อ่านบ้างดูบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าก็ทำทุกวันให้มันดีที่สุดนะคะ
เอาเป็นว่าเชื่อใจกันและกันนั่นแหละค่ะดีที่สุดนะคะ
จริงต่อจากที่พี่เวียพูดไปเนี่ยยังมีสัมภาษณ์นิดนึง
เพราะว่ามีนักข่าวช่องของพี่เวียเขาก็แซวบอกว่า
เบลล่าเนี่ยเชื่อพี่เวียมากกว่าอยู่แล้วใช่ไหมนะคะ
พี่เวียก็แอบแซวติดตลกเลยบอกว่าเนี่ยเป็นนักข่าวช่องไหน

เออนะคะมีแซวกลับคืนด้วยก็เอาเป็นว่าให้เชื่อใจพี่เวียนะจ๊ะ